ไฟติด ลุกพลึบขึ้นมาเลย โอ้โห

คือแค่เอาไฟชักไปเจาะใกล้ไฟลุกพลึบเลย
ชาวบ้านเขาก็ตกใจแตกตื่นกันว่าเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ

ชาวเน็ตเขาก็แห่แชร์คลิปนี้กันให้คุณผู้ชมดูก่อน
นี่โอ้โหแล้วลุกแบบนี้เลยอะ
ไม่ได้มีน้ำมันอะไรลอยอยู่บนผิวน้ำใช่ไหม
นั่นน่ะสิชาวบ้านเขาก็เป็นแบบเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
มันคือความมหัศจรรย์พิษดารอะไรหรือเปล่า
เป็นคลิปที่ตอนนี้คือฮามากนะคะในโลกออนไลน์

ที่อย่างที่เห็นเอาไฟแชคไปจุดในน้ำแล้วไฟก็ลุกขึ้นมาแบบนี้
หลายคนวิภาควิจารณ์เลยว่าเอ๊น่าจะเป็นแก๊สธรรมชาติใต้น้ำนะ
และถ้าเป็นแก๊สหุงต้มน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วย
คนก็ยิ่งแห่มาดูนะคะเกิดขึ้นที่ฝ่ายวังจันทร์อำเภอปงที่พยาวค่ะ
เจ้าของคลิปนายสายนางสายรุ้งอินตาเนศอายุ สามสิบเก้า ปีก็บอกว่า
เพื่อนบ้านเนี่ยพายเรือไปหาปลาในลำน้ำควรถอดฝ่ายวังจันทร์
ปรากฏว่าพบบ่อแก๊สติดไฟในฝ่ายก็เลยไปดูเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
เห็นว่ามีคนกำลังเอาไม้ไผ่ทิ้มลงไปใต้น้ำจนเกิดฟองอากาศผุดขึ้นมา
แล้วพอเอาไฟแชคไปจุดก็ติดไฟลุกไหม้
หลายคนก็ตื่นเต้นถ่ายคลิปลงกันใหญ่เลยค่ะ
นายจรรย์กาณปัญญานนท์ในอำเภอปงจังหวัดพะเยารู้เรื่อง
พอรู้เรื่องแบบนี้ก็เลยอะแจ้งไปยังผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบหน่อยซิ
มันเกิดอะไรขึ้นมันคือก๊าซอะไรหรือเปล่า
ล่าสุดนะคะนายเด่นโชคมั่นใจผู้อำนวยการส่วนธรณีวิทยา
สำนักงานทรัพยากรธรณีวิทยาเขตหนึ่งลำปาง พร้อมกับเจ้าหน้าที่
เขาก็ได้ นำเครื่องมือมาเจาะดินนะคะจากใต้น้ำขึ้นมาตรวจพิสูจน์
ก็ได้ข้อสรุปมาค่ะว่าเปลวไฟในฝ่ายเกิดจากแก๊สมีเทน

ว่าน่าจะมีสะสมอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาทเมตร
พอมีคนเอาไม้ไปกระทุ้งมันก็เกิดรูช่องว่าง
แก๊สก็สามารถพุ่งขึ้นมาเหนือผิวน้ำได้
แล้วก็พอเอาไฟไปจุดปุ๊บแก๊สก็ติดไฟจากประกายไฟค่ะ
โดยแก๊สนี้เป็นแก๊สชนิดเดียวกันกับที่ได้มาจากมูลสัตว์
แต่คาดว่าคงนำไปใช้ประโยชน์เหมือนแก๊สที่ใช้ในครัวเรือนไม่ได้
เพราะว่าปริมาณมีไม่มากพอนะคะ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกประชาชนก็คือ
รู้แบบนี้แล้วเลิกทำการทดลองด้วยการเอาไม้ไปทิ้มเพื่อเจาะแก๊สขึ้นมา

เพราะบางทีเนี่ยคาดการณ์เอาไว้ว่ามี หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาทเมตร

โอ้โหถ้ามีเยอะ แล้วจุดไฟ ไป เกิดไปกระทุ้ง ใช่แล้วถ้าเกิดเป็นอันตรายระเบิดขึ้นมา

ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านเอาป้ายเตือนมาปักเอาไว้แล้ว
แล้วก็กั้นเขตแนวไว้แล้วนะคะว่าอย่าจุดไฟเล่นแถวนี้
อย่าไปทดลองอย่าไปทดลองนะคะ